ดอลหลายคนเนี่ยต้องบอกเลยว่ายกให้คนนี้เลยนะ
พี่อ้ำพัชราภานั่นเองรวมไปถึงสาวน้ำเพชรนั่นเองนะคะ

แต่ครั้งนี้เธอบอกว่าต้องปั๊วต้องปังมาก

เอาแบบนี้นะคะ แล้วก็โพสต์แบบเปิดเผยเลยนะคะ
ทำที่เกาหลีเลยนะคุณผู้ชมค่ะนี่แหละ
แล้วก็แผลยังไม่ทันหายดี

ก็อัพรูปและไปทงไปเที่ยวและทำตัวปกติเหมือน

พี่อ้ำมากดไลค์ให้ด้วยแล้วก็มาคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ

แค่อ่านตัวอักษรนะคุณอาจจะไม่ฟินจ้ะ
บันเทิงไทยรัฐก็เลยติดต่อสาวน้ำเพชรไป
อยากถามถึงความรู้สึกอีกครั้งนะคะ

ว่าผ่านมีดหมอมาซะระบมขนาดนี้
ส่วนไหนของเธอที่คิดว่าคล้ายซุปตาเบอร์หนึ่ง

อาการของเพชรก็ดีขึ้นแล้วค่ะ
แล้วก็อยู่ในระหว่างกลับไปพักฟื้นที่ไทยนะคะ

แล้วก็ประทับใจมาก

ปลื้มแล้วชอบคือแบบโทรศัพท์สั่นเลย
มือสั่นทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะ
ว่าส่วนไหนที่จะเหมือนพี่อ้ำนะคะ
ก็กำลังลุ้นอยู่เหมือนกันค่ะ เพราะว่า น่าจะเป็นส่วนโครงหน้านะคะ
เพราะว่าโครงหน้าเนี่ยคุณหมอทำให้ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยค่ะ
ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ค่ะเสียงคลิปที่เห็นอยู่เนี่ย
ยังไม่ใช่เป็นภาพที่ว่าเสร็จแล้วนะคะภาพชุดสีเหลืองเนี่ย
อันนี้เป็นภาพเก่าส่วนภาพชุดสีดำเนี่ยภาพนี้เนี่ย
คือเป็นภาพที่อยู่ในระหว่างการหลังการศัลยกรรม
เสียงที่ส่งมาเนี่ยอยู่บนเครื่องเมื่อคืนนางบินประมาณสามทุ่ม
คุณผู้ชมส่วนภาพชุดสีดำนางบอกว่าคุณแม่
หนูแบบว่าเหนื่อยมากไปเที่ยวก็บอกลูกคะลูกหน้ายังไม่หาย
ลูกก็ไปเที่ยวยอมใจกราบจริงนะคะ แต่จริงอันนี้ไม่ได้พูด
เข้าข้างน้ำเพชรนะดูไปดูมาก็คล้ายอยู่
คือแบบว่าคนดีที่หนึ่งเลยคนดีสองพันสิบแปดนะคะ